แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องนี้ก็บอกคุณผู้ชมเหมือนกันว่าดีดีจริงค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ผ่านค่ำคืนลอยกระทงแล้วนี่นะ
พระแล้วก็ลูกวัดเนี่ยนะเขาไปเก็บกระทงเอามาทำปุ๋ยกัน
บอกเลยว่าเป็นการช่วยเหลือดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีมากจริงนะคะ
ที่นี่คือคลองแควร์อ้อมตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
คณะสงฆ์รวมถึงพระลูกวัดเนี่ยเขาก็ร่วมกันกับชาวบ้านนะคะ
พายเรือค่ะพายเรือออกไปเก็บ
เก็บชิ้นส่วนของกระทงที่ชาวบ้านเนี่ยมาลอยเอาไว้
ถือว่าเป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมรักษาแม่น้ำลำคลอง
แล้วกระทงส่วนใหญ่ที่นี่เป็นกระทงกาบกล้วย เป็นต้นกล้วยที่เอามาตัดหั่นเป็นชิ้น
คือทำจากสิ่งที่มันย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้
ถูกต้องแต่เพื่อให้มันย่อยได้เร็วขึ้นก็เก็บขึ้นเรือมาเลยแบบนี้
จะเอาไปหั่นเอาไปสับมาทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไปเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ
ในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจกู้โลกแบบนี้
พระวรพฤษกิติธรรมโมอายุหกสิบปีท่านก็กำลังพายเรือออกไปเก็บกระทง
จังหวะนั้นต้องรีบจ้ำจ้ำจ้ำกลับวัดหน้าตั้งเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรไปดูกันค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น อ๋อนิยม มันน้ำเข้ากลับเลย มันซึมแล้ว

หนักด้วย อ๋อ บรรทุกเยอะไป ได้ไม้

ไม้ วางลูกลาลา
ภาร
กิจของหลวงปู่ภารกิจของพระ

ไปเลยโอ้ช่วยพระด้วย ไม่ใช่คุณพระช่วยด้วย
ช่วยแล้วนะ ช่วยพระด้วยครับ ไอ้นี่ผมจะบาปไหมเนี่ย ช่วยคุณพระด้วย รีบช่วยเลยค่ะก่อนที่จะจม ไม่น่าบาปเพราะว่าขำทุกคนเลยตอนนี้ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะ
พระท่านก็มีความตั้งใจเห็นไหมในการดูแลแม่น้ำลำคลองนะคะ
แล้วก็ช่วยเหลือดูแลความสะอาดในพื้นที่
มีกับกล้วยเยอะแล้วเรือมันเหมือนกับมีน้ำซึมเข้าไป

นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็พายมาถึงฝั่งพอดี

ท่านลงไปอีกแล้วครับ ท่านเปลี่ยนเรือแล้วไม่ได้เป็นเรือไม้แล้ว

บรรทุกเยอะน้ำหนักเยอะมันไม่ไหว

คราวหน้าก็คือลอยเสร็จแล้วก็เก็บของเรากลับด้วย